มาดูความคืบหน้านะคะกรณีที่คนร้ายค่ะก่อเหตุอุกอาจใจกลางเมืองปัตตานี
แต่งกายเป็นหญิงชาวมุสลิมมากันสองคนด้วยกัน
หลังจากนั้นค่ะตามประกบรองสารวัตรและยิง
รองสารวัตรเสียชีวิตข้างถนนแบบนี้นะคะ
และห่างจากบ้านของตัวเองประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
คนร้ายตามประกบยิงร้อยตำรวจโทเวียรศักดิ์สารพรรองสารวัตร
ปราบรามสภโคกโพปัตตานี
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก
นอกจากนี้นะคะคนร้ายยังขโมยปืนประจำกายและหลบหนีไปค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ส่วนหกโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีความคืบหน้าของคดีพลตรีคมกฤษรัตนฉายาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพิชวุฒิสงวนสมบัติสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรปัตตานีค่ะ
นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมบ้านเป้าหมาย
ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลนาเกรดอำเภอโคกโพ
มีการเจรจาให้ผู้ต้องสงสัยออกมามอบตัว
หลังจากกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมตรวจค้น
พื้นที่เพื่อจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะคะ
และได้เชิญตัวผู้ใหญ่บ้านและภรรยามาทำการเจรจาด้วย
เจรจาข้ามคืนค่ะจนถึงหกโมงเช้า
ผู้ต้องสงสัยแสดงตัวและไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ฟังเสียงช่วงเจรจาหน่อยค่ะ

สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะคาดการไว้ว่าเป็นกลุ่ม
ทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมประมาณสี่คนด้วยกัน
การจับกลุ่มครั้งนี้นะคะสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทำการสืบสวนสอบสวนรถต้องสงสัยค่ะ
ลักษณะคล้ายรถที่ก่อเหตุตามภาพกล้องวงจรปิดเป๊ะเลยนะคะ
ถูกแจ้งหายที่อำเภอเทพาสงขลาเดือนตุลาคมค่ะ
แล้วก็เชื่อคนร้ายเชื่อว่าคนร้ายน่าจะหลบซ่อนตัวในบริเวณนี้
เจ้าหน้าที่จึงได้วางกำลังเฝ้าดูรถจักรยานยนต์
จนกระทั่งมีผู้ต้องสงสัยสามคนมาที่รถจักรยานทำทีจะขี่ออกไป
เจ้าหน้าที่นะคะจึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนำตัวมาสอบสวนและขยายผลค่ะ
ทราบว่าผู้ต้องสงสัยสั่งให้มาเอารถ
เลยทำการปิดล้อมบ้านที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเจรจา
เพื่อเข้าจับกลุ่มต่อไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะนอกจากสามรายไปแล้วอีกหนึ่งรายพลตรีคมกริตเปิดเผยว่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทราบตัวแล้วว่ามี
คนทำงานเป็นทีมเนี่ยนะคะ ไปถึงบ้านเลยค่ะ ปิดล้อมเช่นเดียวกัน เจรจา หก ชั่วโมง
สรุปผู้ต้องสงสัยออกมาแสดงตัวไม่มีเหตุรุนแรงนะคะ
จากการซักถามผู้ต้องสงสัยซัดทอดให้ข้อมูลเป็นประโยชน์รับว่าเคยถูกควบคุมตัวปี ห้าห้า
ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ามีใครบ้างที่ร่วมก่อเหตุนะคะมีหมายจับ สามถึงสี่ คน
สำหรับผลการตรวจปลอกกระสุนปืนมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อเหตุความไม่สงบ ห้า คดีด้วยกันค่ะ